แกงกระด้างแล้วพามาชิมของถูกแต่อร่อยบ้าง

บาทเท่านั้นนะคะเป็นฝีมือของนายพลค่ะ
เป็นอดีตนักบินกองทัพบกและเป็นประธานกองทุน
เปิดร้านข้าวแกงประชารัฐขึ้นมาค่ะ
เป็นการเรียกลูกค้าด้วยราคา สิบ บาทนี่ครับ
ร้านค้าประชารัฐราคา สิบ บาท

ชาวบ้านเขาก็ฮือฮานะคะสำหรับข้าวราดแกงประชารัฐสิบบาท
ฝีมือนายทหารระดับนายพล

เป็นอดีตนักบินทหารบกนะคะและเป็นประธานกองทุนเปิดร้านค้าประชารัฐ

บาทที่เห็นนี่คือ สิบ บาทนะคะ
เป็นการเรียกลูกค้าที่บริเวณร้านค้าประชารัฐ
กองทุนหมู่บ้านคลองขุนหมู่ที่ห้าตำบลไผ่จำศีล
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

มีประชาชนไปอุดหนุนแล้วก็ให้การตอบรับเป็นจำนวนมาก

ลูกค้านี่มาลองชิมฝีมือนายพลแล้วก็สัมผัสบรรยากาศริมคลอง

พลตรีสุทัศน์อยู่นานอายุเจ็ดสิบห้าปี
อดีตนักบินทหารบกจังหวัดลบบุรี
เจ้าของร้านบอกว่าหลังจากเกษียณอายุราชการ

เป็นประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดอ่างทอง

หลังจากรัฐบาลได้จัดโครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจรากหญ้า
ตามแนวทางประชารัฐแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือด้วยนะคะ
สำหรับกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละห้าแสนบาท
ก็เลยร่วมกับชาวบ้านเปิดร้านประชารัฐขึ้นมา
นำสินค้าที่มีในหมู่บ้านนะคะ
ที่ชาวบ้านผลิตไปวางขายในร้านค้า
เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาได้เลือกซื้อ
เพราะมีแนวคิดเปิดข้าวราดแกงสิบบาทเพิ่มเติม

แต่ละวันนะคะมีกับข้าว
ไม่ได้มีน้อยนะสิบอย่าง
ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ
หากเป็นข้าวราดแกงสองอย่าง
เพิ่มอีก ห้า บาทเองค่ะ สิบห้า บาทนะคะ
รวมทั้งมีอาหารอื่นแล้วก็มีขนมหวาน

บรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะอยู่ริมคลอง
ติดป้ายประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวต่าง
จังหวัดอ่างทองไปในตัวอีกด้วยค่ะ
ครับนี่ชาวอ่างทองส่งมาหน้าจอนะ
บอกว่าฝนยังตกทั้งคืนเลยนะครับ
ส่วนเมื่อกี้ที่เหมือนแก่งกระด้างเนี่ย
คุณผู้ชมชาวอุบลก็ส่งมาคุณ
อ่างทองก็บอกว่ามีเขาเรียกว่า

หมูหนาวนะฮะเป็นหมูสุกอยู่ภายในวุ้น
หั่นเป็นชิ้นจิ้มซีอิ๊วสุดอร่อย
เป็นอาหารท้องถิ่นของอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองด้วย
แสดงว่าหลายที่ก็มีลักษณะคล้ายกันแบบนี้
ไว้กินในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ